เพราะว่าอยู่ในห้องในหอพักคนเดียวนะครับ

ป๊อกป๊อกป๊อกป๊อกป๊อกป๊อก

อีกข้างมือข้างหนึ่งของเขาเคาะประตู

ช่วยตัวเองอยู่หน้าห้องของผู้หญิงคนนั้นแหละครับ
ผู้หญิงคนนี้กลัวมากนะครับ

แต่ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้มาแอบ
ส่องทางบานเกร็ดบานเกร็ดหน้าต่างอีก
แล้วก็ยืนช่วยตัวเองให้ดูอีกนะครับคุณผู้ชม
มีภาพจากกล้องวงจรปิดให้เห็นกันที่หอพักแห่งนี้

เพราะว่ากล้องวงจรปิดของหอพักแห่งหนึ่ง
ตึกสีส้มฝสิบเจ็ดอำเภอบางสาวทงจังหวัดสมุทรปราการ
จับภาพหนุ่มต่างด้าวสวมเสื้อกล้ามสีขาว
นุ่งสโรงสีดำผมเกลียน
ทำทีนั่งเล่นโทรศัพท์มือถือก่อนที่ผู้หญิงสาว

จากนั้นหนุ่มต่างด้าวเดินตามขึ้นไปทันที
เมื่อหญิงสาวเดินไปถึงห้องพักชั้นสาม

ก็เป็นจังหวะเดียวกับที่หนุ่มต่างด้าวเดินตามไปถึงพอดี
และยืนแอบดูอยู่ที่มุมตึกพักหนึ่ง

แต่มัน แอบส่องมาแบบนี้หลอนเลยนะฮะ
แล้วย่องไปแอบดูหญิงสาวที่ช่องหน้าต่าง

หนุ่มต่างด้าวคนเดิมเดินย้อนกลับมา

ไปยืนแอบดูหญิงสาวอยู่ที่ช่องหน้าต่างอีก
ก่อนจะยืนช่วยตัวเองอยู่หน้าห้องของหญิงสาว
แล้วก็เคาะประตูป๊อกป๊อกป๊อกป๊อกป๊อก

แต่มืออีกข้างหนึ่งก็ช่วยตัวเองไปด้วย
หญิงสาวได้ยินเสียงเคาะประตู
ก็ต้องส่องดูก่อนว่าใครมา

เห็นหนุ่มต่างด้าวกำลังยืนช่วยตัวเองอยู่หน้าห้องเธอ
ตกใจครับเธอต้องตะโกนด่า

หลังจากนั้นประมาณสิบนาที
หญิงสาวก็เปิดประตูหลังห้อง

กำลังปีนขึ้นมาที่ระเบียงห้องพอดี
ตอนนั้นแหละครับเธอต้องรีบร้องขอความช่วยเหลือ
จากเพื่อนข้างห้องเผื่อใครได้ยินจะมาช่วยเธอหนุ่มต่างด้าวคนนี้จึงปีนลงระเบียง
หลบหนีไปโอ้โหน่ากลัวไหมคุณ เนี่ยหลอนไหมฮะ เออนะฮะประชิดห้องประชิดประตูเลยนะฮะก็กลัวว่าถ้าเปิดประตูเนี่ยกลัวจะบุกเข้ามานะครับ น่ากลัวมาก ประชิดตัว
โชคดีที่หญิงสาวคนนี้ก็ยังคงมีสติ
ก็ตะโกนเรียกให้คนอื่นมาช่วย
แล้วก็ผู้ชายคนนี้ก็ตกใจก็หนีไปนะครับ
เรื่องนี้นะครับผู้หญิงร้องไปทางเพจ

ลูกเสือประการเขาก็โพสต์ภาพวงจรปิดตรงนี้แหละครับ

วันที่สองกันยายนขณะพักผ่อนอยู่ในห้อง
เวลาคุณห้าทุ่มแล้วซึ่งมันกลางดึกนะครับค่ะ

เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเกิดเหตุ

ไม่กล้าเปิดอยู่แล้วล่ะแอบมองตรงหน้าต่าง

เดินวนไปวนมาจากนั้นก็ได้ยินเสียงแปลก

หันไปเห็นชายผู้ชายคนนี้ปีนระเบียงเข้ามาจะเข้ามา
จึงร้องสุดเสียงขอความช่วยเหลือเลยล่ะครับ
คือเขาปีนมาเอามือเอามือเอามือแตะ แตะตรงระเบียงเลยเนอะตรงลูกกง
แล้วเห็นมือคนก่อนเห็นมือคนก่อนตอนแรกตกใจก็เลยวิ่งออกมา
เห็นหน้าปุ๊บมันน่ากลัวกลัวมากก็กรี๊ดลั่นลั่นตึกเลย
เขาก็ตกใจเขาก็วิ่งออกมา
แบบปีนกลับอะตอนนั้นฝนตกด้วยนะ
นะก็บอกว่าหนุ่มต่างด้าวผู้ชายคนนี้

มาทำงานที่ประเทศไทยเมื่อวันที่สองกรกฎาคม
และเข้ามาพักที่หอพักของเขา
เมื่อวันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมา
โดยอยู่ในห้องชั้นหนึ่งกับเพื่อนและเขามีภรรยาอยู่แล้ว

ก็เลยยิ่งทำให้คุณปรัฐมวัลผู้เสียหายยิ่งภาวะไปอีก
เพราะว่ามันจะเดินมาที่ห้องเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่ครับผู้ชายคนนี้มักจะชอบมานั่งเล่นโทรศัพท์
แล้วที่สำคัญดูคลิปโป๊อยู่หน้าห้องเป็นประจำ
เจ้าของหอพักยืนยันนะครับว่า
หอพักแห่งนี้ไม่เคยเกิดเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อนเลย
แม้จะมีแรงงานต่างด้าวมาพักที่หอมากกว่า สี่สิบ คน
ล่าสุดถามว่าตำรวจตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้หรือยัง

ตำรวจสพบางสาวทงติดตามจับกลุ่มตัว
นายตวนซินอ่องอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีหนุ่มพม่าคนนี้ได้ที่ห้องพัก
ภายในหอพักแห่งนี้แหละครับคนเสื้อเขียวยกมือไหว้เมื่อกี้
เรื่องต้นนายตวนยอมรับสาภาพว่าทำเป็นครั้งแรก
แต่ที่ทำไปก็ดู คลิปโป๊จริงแหละดูคลิปโป๊แล้วมันเกิดอารมณ์ทางเพศ อืมโอ้
ไม่ได้อยากจะข่มขืนหญิงสาวเจ้าของห้องนะ
เพราะตัวเขาเองเขามีภรรยาอยู่แล้วแต่อยากระบายอารมณ์
ระบายความไข้ไงมันไม่รู้จะหาที่ลงที่ไหน
และตอนนั้นหญิงสาวคนนี้เดินผ่านเข้ามาพอดี
ขึ้นห้องพักพอดี เขาก็เลยเดินตามเข้าไปนะฮะโดยขณะที่นายตวนเนี่ย ค่ะ
ยังถูกควบคุมตัวอยู่ที่โรงพักเพื่อรอสอบปากคำก่อน

เจออย่างนี้อาจจะย้ายหอหนีดีกว่านะ เออนะครับ